ซึ่งปีนี้ก็มีนักวิ่งเข้าร่วมงานมากกว่า สามหมื่น คนค่ะ
จุดปล่อยตัวแล้วก็เส้นชัยนะคะอยู่ที่ถนนพิษณุโลกช่วงระหว่างถนนราชดำเนินนอกค่ะ
เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะเวลาสองชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีสิบเก้าวินาที
คว้าแชมป์มาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรไปครองในประเภท โอเวอร์ออล ชายค่ะ
พร้อมกับถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทำเวลาไป สาม ชั่วโมง หนึ่ง วินาทีค่ะ